ใครที่ก่อนหน้านี้รู้สึกเบื่อคดีคุณแตงโม
ผมอยากจะให้ลองกลับมาดูใหม่
เพราะว่าไม่ได้มีการส่องคลิปส่องอะไรแล้ว

ในคดีที่ต้องฟาดฟันเชื่อดเฉือนกัน

เมื่อวานนี้นะครับตำรวจนำตัวกระติกไปส่งฟ้องศาล
แต่ปรากฏว่าอายการท่านตีกลับยังไม่สั่งฟ้องกระติก
ให้ตำรวจทำสำนวนฟ้องให้ละเอียดนะฮะ
เรื่องนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
เมื่อวานนี้นางสาวอิสลินจุธาสุขสวัสดิ์หรือกระติกนะครับ
ผู้จัดการของคุณแตงโมไปที่สำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรี
ให้การเท็จนะให้การเท็จพนักงานสอบสวนนำตัวกระติก
ส่งพนักงานอายการเพื่อฟ้องด้วยวาจาแต่ปรากฏว่า
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งหัวเสียฟังก่อนนะ
และให้พนักงานสอบสวนนำสำนวนกลับไปสอบใหม่ให้เสร็จสิ้นก่อน
แล้วค่อยส่งฟ้องพร้อมกับคดีการเสียชีวิตคุณแตงโม
โดยทีมอายการนะได้แถลงชี้แจงว่า
คดีนี้แม้พนักงานสอบสวนจะสามารถส่งฟ้องด้วยวาจาได้
เพราะผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
แต่เนื่องจากคดีนี้มีความเกี่ยวข้อง
กับคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
ทำไมเลยคดีนี้คดีนี้คนสนใจไหมสนใจ
เกี่ยวข้องกับคนบนเรือหลายคนไหมหลายคน
ยุ่งยากไหมซับซ้อนไหมนั่นแหละฮะ
แล้วมันไปตรงกับข้อที่ว่ามันเป็นคดีเอกภาพ

เดี๋ยวจะอธิบายให้เข้าใจเป็นภาษาทั่วไป
หรืออาจจะมีความเกี่ยวพันกับคดีหลัก

ที่พนักงานสอบสวนกำลังสอบสวนอยู่
อีกทั้งในชั้นสำนักงาน

ฉะนั้นฉะนั้นนะฮะ
หนึ่งไอ้เล็กจะไปแซงใหญ่ไม่ได้

เพื่อให้การอำนวยความยุติธรรมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ

และให้พนักงานสอบสวนไปสอบสวนให้เสร็จสิ้นเสียก่อน
แล้วจึงส่งตัวฟ้องศาลพร้อมกับคดีหลัก

ที่ยังไม่รับฟ้องด้วยวาจาเพราะตอนนี้เนี่ย
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพูดเป็นภาษาบ้านนะ

ถ้าส่งฟ้องศาลเสร็จปั๊บไอ้คดีแค่ให้การเท็จเนี่ย
สมมุติศาลท่านพิพากษาเสร็จสิ้นแล้วนะ
ปรากฏว่าอีกสักสองสามเดือน
ไปปรากฏหลักฐานใหม่ไปปรากฏเรื่องใหม่
คดีอาญามันจะกลับมาฟ้องซ้ำในข้อหาเดิมอีกไม่ได้ครับ

เหตุผลที่คืนด้วยเหตุผลสองอย่าง
หนึ่งเพื่อให้การสอบสวนสิ้นกระแสความตัดข้อยุ่งยากออกไป
ให้เกิดความการอำนวยความยุติธรรมอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด
เป็นธรรมที่สุดกระจ่างแจ้งที่สุด
นั่นคือเหตุผลในการคืนไม่มีการเสียหายใดๆ
ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกกลับไปทำเต็มรูปแบบ

ก็เท่านี้เองสำนวนคดีนี้แม้จะเป็นการฟ้องด้วยวาจาได้
แต่ถ้าฟ้องแล้วเราพินาในชั้นนี้ว่าถ้าฟ้องไปวันนี้เนี่ย
มันมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายต่อความยุติธรรม
ตรงนี้ต่างหากที่เราเราห่วงว่า ถ้าเราส่งไปวันนี้
สมมุติว่าจำเลยให้การรับสารภาพ
คำตัดสินของศาลที่เสร็จเด็ดขาดเนี่ย
หากปรากฏข้อเท็จจริงใหม่
มันไม่สามารถจะรื้อร้องฟ้องได้อีกเพราะมันเป็นฟ้องซ้ำ

ถ้าหากเกิดเจอข้อหาหนักกว่านี้ก็ทำอะไรไม่ได้
เข้าใจไหมฮะพอเข้าใจไหมครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็ทันทีที่ทราบว่าอายการตีกลับสำนวนฟ้องกระติก

พลตำรวจโทชิลพัฒน์ภูมิจิตรครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมด้วย
ท่านรองผู้บัญชาการนะครับก็คือพลบตรีอุดรยอมเจริญ
และคณะพนักงานสอบสวนนะครับที่ทำคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
โอ้โหหอบแฟ้มไปเลย หอบแฟ้มไปพบอายการจังหวัดนนทบุรี
เพื่อปรึกษาทางคดีใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
แล้วก็เดินทางกลับท่านผู้ประชาการตำรวจภูทรภาค
หันมาตอบนักข่าวสั้น ว่าไงว่าไงนะฮะ
บอกว่าขอคำปรึกษาเท่านั้นไม่มีอะไรนี่ฮะแค่นี้เองครับ